อย่างที่จังหวัดขอนแก่นก็มีเหมือนกันนะครับพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อ
โอ้โหเสียอกเสียใจอย่างมากมอเตอร์ไซค์ของเธอน่ะหายไปแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ที่เพิ่งจะซื้อมาด้วยอะ
อะนี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่ร้านสะดวกซื้อนะครับอยู่บริเวณริมถนนบ้านกอกตรงข้าม ตลาดบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ
ก็บันทึกเอาไว้ได้เป็นวินาทีที่คนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายนะรูปร่างผอมผมเกลียนสูงประมาณสัก หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร
วันนั้นเนี่ยสวมเสื้อคลุมมีฮูตสีดำสวมหน้ากากอนามัย
มือซ้ายเขาถือโทรศัพท์มือถืออยู่
เล่าให้ฟังแบบนี้เผื่อใครจะมีเบาะแสนะครับ
แล้วคนร้ายคนนี้ก็เดินตรงเข้ามา
คล่อมรถมอเตอร์ไซค์ของผู้เสียหายที่จอดอยู่หน้าร้าน

คือเขาใช้กุญแจบิดสตาร์ทเครื่องยนต์

ทำท่าอย่างกับเป็นรถของตัวเองอย่างนั้น
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเวลาสักประมาณเจ็ดโมงเช้า
ของวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ
ไปถามผู้เสียหายนางสาวนันทิดาคำศรีอายุยี่สิบปี
เป็นชาวอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นเจ้าของรถแหละ
ก็พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดที่จอดรถมอเตอร์ไซค์
ซึ่งเป็นมอเตอร์ไซค์สกูปปี้ไอสีดำ
ที่ตัวเธอเพิ่งซื้อมาได้เดือนกว่า
กว่า เพิ่งซื้อมาเอง แล้วก็เพิ่งจะผ่อนค่างวดรถงวดแรกไป

เออโอ้โหมันเจ็บปวดนะ
แล้วเธอบอกว่ายังไม่ทันได้รับแผ่นป้ายทะเบียนเลย
แล้วเธอเล่าถึงเหตุการณ์ให้ผู้สื่อข่าวฟังว่า
วันเกิดเหตุเป็นช่วงวันหยุดยาวค่ะ
ส่วนร้านตรงแถวนี้นะคะคือปิดให้บริการแทบทุกร้าน
ตัวเธอเป็นพนักงานของร้านสะดวกซื้อแห่งนี้
แล้วก็มาเข้าเวรกะดึกตั้งแต่ช่วงเวลาสักห้าทุ่มจนถึงแปดโมงเช้า
ก่อนเกิดเหตุเวลาประมาณสักสี่ทุ่มวันที่ห้ากันยายน

จนกระทั่งเลิกงานช่วงเช้าก็กลับไปที่พัก
ก็ตกใจพบว่ารถมอเตอร์ไซค์หายไป
ก็เลยรีบไปเปิดกล้องวงจรปิดดู
ก็พบว่าถูกคนร้ายขโมยไปแล้ว
ด้วยการใช้วิธีบิดกุญแจสตาร์ทมือ
ซึ่งตัวเธอเธอบอกว่าเธอลืมนะ

แล้วก็ทำให้คนร้ายเนี่ยมีอุปสรรคในการที่จะขโมย

ตอนนี้นะครับตัวเธอได้นำภาพจากกล้องวงจรปิด
เข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บ้านเป็ด
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยากจะวอนนะครับ
พลเมืองดีถ้าหากมีเบาะแสก็ให้ช่วยแจ้งคุณตำรวจหน่อย

เพราะว่ากว่าจะทำงานได้เงินมาแล้วเอาไปผ่อนมอเตอร์ไซค์
จะผ่อนได้แค่เดือนแรกเป็นรถใหม่อยู่เลย
โอ้โหบอกเลยว่าช่วงนี้เดือดร้อนจริง
ทางตำรวจสพบ้านเป็ดเขาก็เร่งที่จะลงพื้นที่
เพื่อหาบ่อแสของคนร้ายจากกล้องภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ

เพื่อจะได้รู้เส้นทางในการหลบหนีของคนร้ายครับ

คนทำมาหากินมาโดนอย่างนี้เจ็บใจอะ